ก็อยากจะเตือนทุกคนแหละนะคะว่าไม่ว่าจะไปไหนตอนนี้
สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรลืมก็คือแมสหรือว่าหน้ากากอนามัย
หยิบเลยเหรอคะดีมากเป็นตัวอย่างที่ดี
ของใครก็ไม่รู้วางไว้

อ๋อเหรอไม่รู้เออมันต้องพกเอาไว้เป็นของใช้ส่วนตัว
ถ้าหากว่าลืมมันก็จะต้องมีบทลงโทษบ้างแหละนะ
คุณภิกษาครับเป็นผมผมก็วิทย์ครับ

ถือปืนยาวขนาดนี้ครับ
ถ้าลืมก็ต้องถูกบทลงโทษแบบนี้
เรียกได้ว่าต่อไปไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมแน่นอน
ภาพสุดน่ารักสุดประทับใจดีนะคะ
ก็คืออยู่ที่จังหวัดนราธิวาส

เป็นพื้นที่ตั้งตั้งด่านปราบเด็กแว้น
นี่จริงเขาปราบเด็กแว้นไง
ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ
ของสถานีตำรวจภูทรยี่งอเนี่ย
ก็จะต้องมีการตรวจก่อนว่า
หนึ่งหมวกกันน็อกใส่ไหมสอง
หน้ากากอนามัยของจำเป็นใส่หรือเปล่า
ปรากฏว่าเด็กเหล่านี้เขาลืมไม่ได้ใส่
ทำไงทีนี้หาบทลงโทษ
ก็เลยให้วิ่งรอบรถจักรยานยนต์
วิดพื้นลุกนั่งเอ่ยอาซิตอัพไป

แล้วก็เป็นการทบทวนว่า

มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
บอกตรงนะทุกวันนี้การใส่หน้ากากอนามัย

ผมต้องใส่ทุกวันคือผมต้องคิดต้องจำ

วันไหนผมลืมใส่หน้ากากนี่ผมยังวิ่งกลับไปเอานะ